ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวการเมืองไทยในวันนี้กันหน่อยนะฮะ
แน่นอนว่าตอนนี้ต้องมองข้ามกันไปถึงสัปดาห์หน้า
พฤหัสสบดีสิบสามกรกฎาคมวันนั้น
วันนัดโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งในวันนี้นะครับถ้าจะดูที่สภาผู้แทนรัศดรนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาในวันมุธมัธนอมธา
ได้เข้าพิธีรับสนองพระบรมราชองค์การ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นประธานสภาผู้แทนรัษฎร
ซึ่งจะเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งด้วย
พร้อมกับรองประธานสภาทั้งสองคนนะครับ
รองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่หนึ่ง
และนายพิเชษเชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนรัศดรคนที่สอง
เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยมีสอสอทั้งสามพัก
และราชการสำนักงานเลขาธิการสภาเข้าร่วมพิธี

จะขอน้อมนำพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่พระราชทานให้กับสมาชิกรัฐสภา
เมื่อวันที่สามกรกฎาคมมาปฏิบัติ
เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติต่อไป
ส่วนเรื่องการโหวตเลือกนายก
ของสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสว
วันที่สิบสามกรกฎาคมนี้
ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูลและข้อบังคับการประชุมรัฐสภา

แต่หากในวันนั้นโหวตกันแล้วยังไม่เสร็จสิ้น

ก็ต้องหารือกันระหว่างสภาผู้แทนกับวุฒิสภาเบื้องต้น
หารือกันแล้วว่าจะให้มีการประชุมกันอีกครั้ง
ในวันที่สิบเก้ากรกฎาคม

แต่ต้องดูก่อนว่าวันที่สิบสามเนี่ยจบหรือไม่
ที่สวยังกังวลเรื่อง
ถ้าวันที่สิบสามกรกฎาคมยังไม่ได้นายกใช่ไหม

แล้ววันที่สิบเก้า ถ้าจะเรียกประชุมกันใหม่
แต่ยังให้มาโหวตในชื่อเดิมซ้ำเนี่ย
มันควรจะเป็นแบบนั้นหรือไม่อย่างไร
ลองฟังอาจารย์วันนอร์นะฮะ ก็เป็น อิสระ ของแต่ละท่าน ที่จะใช้
และวินิจฉัยให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้นะครับ เราคงไม่สามารถจะคาดได้ว่าสมาชิกแต่ละท่านจะโหวตอย่างไรนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องใช้ดุลพินิจ
เพื่อ ประชาชนและประเทศชาติครับ
ถ้าฟังจากอาจารย์วันนอร์ก็คือมันยังคาดเดายาก

คงต้องรอให้ผลวันที่สิบสามกรกฎาคมออกมาก่อนว่า
นายกที่ได้รับการเสนอชื่อให้โหวตในวันนั้นเนี่ย

ซึ่งแน่นอนว่าคงจะชื่อคุณพิธาเนี่ยนะฮะ

แล้วถ้าไม่ผ่านถ้าจะนัดประชุมใหม่คือสิบเก้ากรกฎาคม
ถ้าคั่วทางซีกนี้ยังเสนอชื่อเดิม
ก็ต้องขึ้นอยู่กับสมาชิกรัฐสภาทั้งสสสว
ว่าจะเอายังไงถ้าจะนัดมาประชุมแล้วโหวตชื่อเดิม
คงต้องรอดูผลวันที่สิบสามก่อน
ท่านผู้ชมครับถ้าดูจำนวน เสียงที่ต้องการเนี่ย
แต่อาจารย์วันนอบอกว่าตอนนี้พูดถึงวันที่สิบเก้าก่อนนะ
วันที่ยี่สิบค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะ
เพราะว่าต้องรอว่าสิบสามเป็นยังไงแล้วสิบเก้าจะเป็นยังไง
ถ้าเกิดมีสิบเก้า ยี่สิบอาจารย์วันนอร์ยังไม่พูดถึง
เสียงเนี่ยทางซีกสามร้อยสิบสองเสียงที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำแปดพรรคต้องการอีกหกสิบสี่เสียงนะฮะ
เพื่อให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงในการเป็นนายก
อยู่ที่ว่าจะดึงเสียงจากสวสองร้อยห้าสิบคน
หรือจะไปชวนใครมาให้โหวตเพิ่มจากทั้งซีกอีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนของสสฝั่งนั้น
วันนี้คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพักก้าวไกล
พูดถึงเสียงสวนะครับซึ่งหลายคนในขณะนี้
ที่ยืนยันว่าจะโหวตให้คุณพิธาหรือว่าให้เสียงข้างมากของสภาผู้แทนเหมือนเดิมก็มี
ที่ออกมาบอกว่าที่เคยบอกจะโหวตให้ขอเปลี่ยนไม่โหวตให้ก็มี
เนื่องจากประเด็นมาตราหนึ่งหนึ่งสอง การแก้ไขกฎหมายอาญามาตรานี้ที่ก้าวไกลยังยืนยันว่า
คงต้องเสนอแก้ไขเหมือนเดิม คุณชัยธวัฒน์บอกว่าก็เป็นความเห็นของสวบางคน
ยังไม่อยากประเมินมากเกินไปเพราะสิ่งที่ใช่สิ่งที่เป็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เห็น
หากวันที่สิบสามกรกฎาคม ชื่อคุณพิธายังโหวตไม่ผ่าน คุณชัยธวัฒน์บอกก็ต้องเสนอซ้ำ
แต่ยังเชื่อว่าจะจบในวันนั้น เชื่อมั่นว่าสวที่ยังเงียบๆอยู่ จะเป็นเสียงที่เปิดโอกาสคืนความปกติให้กับระบบการเมืองไทย
ส่วนเรื่องที่ว่าถ้าคุณพิธา โหวตไม่ผ่าน สวไม่โหวตให้ไม่ได้เป็น นายก แล้วจะมีประชาชนมีด้อมส้มลงถนนประชาชนลงถนน อืมค่ะ
ถ้าคุณพิธาไม่ได้รับเลือกเป็นนายก แต่อยากให้มองว่าน่าจะได้เฉลิมฉลองกันในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
บอกนะครับสิ่งที่เป็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เห็น
เรายอมไหมคะที่อยากจะเป็นแคนดิเดตที่อยู่ในฝากประชาธิปไตย
ที่มาจากพรรคอื่นอย่างเพื่อไทยอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นไปได้
คือตอนนี้มีอยู่คนเดียวนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดไปเลยถูกต้อง
อยากอยากชวนให้คิดว่าเราอาจจะต้องเราอาจจะได้เฉลิมฉลองกันเย็นวันที่ สิบสาม ก็ได้ครับ
ซึ่งก็ออกมาย้ำหลายครั้งวันนี้ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ
ว่าในทางข้อมูลของพักก้าวไกล
ยืนยันว่าจำนวนเสียงสวไม่ได้เป็นไปตามข่าวที่ออกมา
ขณะนี้มีสวที่จะสนับสนุน
คุณพิธาเนี่ยครบแล้ว
แต่ยังทำงานต่อเนื่องเพื่อหาเสียงเพิ่ม

พร้อมกับปฏิเสธข่าวว่าไม่มีการแจกกล้วยนะฮะ
ที่ว่าแจกงงแจกเงินแจกกล้วยเนี่ยพักก้าวไกลไม่ใช้เงินซื้อเสียงสว
ให้มาโหวตเลือกคุณพิทาเป็นนายกอย่างแน่นอนไม่ทำอย่างนั้น
วันนี้คุณสิริกัญญาต้องออกมาพูดอีกเรื่องหนึ่งนะ
จำได้ไหมฮะวันที่มีการปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งสอสอกันอะ
แล้วมันมีการ แชร์คลิปบอกอุ้ยนี่คุณสิริกัญญาตอนที่เขากล่าวคำปฏิญาณตนกัน
ทำไมไม่พูดให้ครบทำไมไม่เอ่ยคำปฏิญาณหันไปยิ้ม
กับคุณพิธาได้ยังไงนี่จังหวัดตรงนี้นะฮะ มีเสียงไหม ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ด้วย
นี่จังหวะตรงช็อตนี้นี่แหละ ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติ
คือคนบอกเอ๊ะอย่างนี้เท่ากับไม่ได้กล่าวคำปฏิญาณตนหรือเปล่า

ตรงไหน ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชน จังหวะเหมือนกับ

บางคนก็บอกว่าเขาอาจจะจังหวะพูดไม่ทันแล้วก็เลย

แต่อีกมุมหนึ่งบางคนก็มองว่า

แต่มีคนหนึ่งที่ตั้งใจแน่

สี่นักร้องบอกเรื่องนี้ต้องถึงปปช.
จะไปร้องให้ปปชตรวจสอบว่าที่คุณสุริกัญญาไม่เอ่ยปฏิญาณตนเนี่ย
มันถือว่าเป็นการเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงของสสหรือไม่
คุณสิริกัญญาวันนี้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
บอก ยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือตกใจเพราะ ผิดคิว

เจ้าหน้าที่เนี่ยยกมือสัญญาณให้หยุดรอแต่เอ้าเขาพูดกันต่อ
เธอก็เลยผิดคิวก็เลยหันไปมองทางคุณพิธา เพื่อจะบอกว่า
รอให้ประธานพูดก่อนแล้วค่อยพูดตามประธานแต่เหมือนกับเขาพูดกันไปเลย
แต่จากนั้นเธอก็กล่าวปฏิญาณตนจนจบเรียบร้อย มีคุณพิธาหัวหน้าพัก
มีคุณปฏิพัฒน์ซึ่งตอนนั้นยังรอโหวตเรื่องของรองประธานสภากันอยู่เนี่ย

ยืนอยู่ข้างเป็นพยานได้และยินดีให้ตรวจสอบในเรื่องนี้
เนี่ยเห็นไหม เธอบอกก็เจ้าหน้าที่เขาบอกให้รอประธานก่อนแล้วเอาเพื่อนไปกันหมดแล้ว

แต่ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของคุณศรีสุวรรณนะถ้าเกิดจะไปตรวจสอบอะไร
เธอบอกเธอยินดีให้ตรวจสอบพร้อมชี้แจง
แต่ว่าถ้าจะมีการตรวจสอบก็ยินดีให้ตรวจสอบ
แต่ว่า จะตรวจสอบสสทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบแปด คนว่าปฏิญาณตนครบหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะเพราะว่ากล้องก็ไม่ได้จับทุกคน
ไปดูทางพรรคร่วมหน่อยนะฮะพรรคร่วมในซีกแปดพรรคของก้าวไกลนะครับคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรค
เพื่อไทยกล่าวถึงท่าทีของสว.
ตราบใดที่ก้าวไกลเนี่ยยังจะแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง

เขายืนยันว่าเขามั่นใจว่าผ่าน
มั่นใจว่าเสียงพอ ที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยเองก็พยายามจะเดินสายหาเสียงสนับสนุนจากสวเนี่ยช่วยเหลือทางก้าวไกลนะครับไม่ว่าฝั่งส สวก็ดีหรือฝั่ง
แต่พอถามไปก้าวไกลเขาก็ยืนยันว่าเขาพอแล้วเขามีเสียงพอเขาผ่านแล้ว
เพราะฉะนั้นพักเพื่อไทยแล้วก็พักร่วมอื่นๆอีกเจ็ดพัก ก็เลยไม่มีแผนสำรอง
เพราะพักแกนนำเนี่ย พรรคก้าวไกลเขายืนยันว่าเขาผ่าน เขามีเสียงสวพอแล้ว
ลองฟังคุณประเสริฐนะฮะ
คราวนี้เนี่ยเราได้คัดเลือกสสที่ มาเป็น สมาชิกพรรคเพื่อไทยนี่ด้วยอุดมการณ์และก็ความแน่วแน่
เพราะฉะนั้นเรื่องงูเห่าเนี่ยมั่นใจว่าไม่เกิดขึ้น
และในวันเลือกตั้งเนี่ยวันสันลงคะแนนเสียงนายกเนี่ยเราได้กำชับนะครับและจะมีการประชุมอย่างอย่าง อย่างชัดเจนกำชับไปยังสสแต่ละท่าน
และเป็นการโหวตแบบเปิดเผยนะครับผมเชื่อว่างูเห่าไม่กล้านะครับไม่กล้า
ใครทำเท่ากับฆ่าตัวเองนะครับ
นี่มีหนังสือด่วนที่สุดแล้วนะครับ นัดประชุมรัฐสภานะฮะสสสว เพื่อให้ความเห็นชอบบุคคลที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎา
คมนี้เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที ท่านผู้ชมก็ติดตามทางไทยรัฐทีวีนี่แหละในวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเกาะติดตลอดทั้งวันเลยนะครับ
สำหรับท่าทีของสวนี่เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วัน
ท่าทีเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวมีไปต่อบ้าง
พอแค่นี้บ้างใช่ไหมคะเอาคนนี้ก่อนละกัน
นายวัญชัยสอนสิริค่ะครับสววัญชัยโพสต์ข้อความผ่านเพ
มีความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ยืนหยัดในความจงรักภักดี
อย่างหนักแน่นมั่นคงตลอดชีวิตแม้ผมจะรู้ว่าผลโหวตของคุณพิธา
ในวันที่ สิบสาม นี้จะออกมาเช่นไร จะก้าวไกลหรือไปไม่ถึง รู้แล้วเหรอ
ผมพอจะรู้นะ ผมพอจะรู้ อาจารย์วันชัยรู้แล้ว อืม
แต่ผมเคยประกาศเอาไว้ทั้งก่อนและหลังเลือกตั้งแล้วว่า
ใครรวมเสียงสอสอได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งผมจะเลือกพักนั้น
คนนั้นเป็นนายกแม้แต่ขณะนี้หรือวันที่สิบสาม
ก็ไม่เปลี่ยนแปลงจะเป็นคุณพิธาหรือใคร
ผมก็โหวตให้ในหลักการเดิมเป็นไปตามหลักประชาธิปไตย
และความต้องการของประชาชนเพื่อความสงบเรียบร้อยของประเทศ
ผมถือหลักว่าคนโกหกแล้วไม่ทำชั่วไม่มี
พูดแล้วคำไหนคำนั้นไม่เช่นนั้นเราจะเป็นคนตระบัดสัตว์
ทั้งต่อตัวเองและคนอื่นเพราะงั้นไม่ต้องมาถามกันอีกว่า
สววัญชัยจะโหวตให้คุณพิธาหรือไม่ ถ้าคุณพิธามากราบหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชค
ไก่เตี้ยก่อนวันโหวตก็จะเป็นมงคลกับชีวิต
จะพิธาหรือนิพพิทาก็คราวนี้แหละ เรามีการโทรศัพท์ไปสอบถามสวนะคะ
บางคนบอกว่าอยู่ระหว่างตัดสินใจส่วนคนที่ยืนยันว่ายังไง
ก็จะโหวตให้คนที่ถูกเสนอชื่อจากเสียงข้างมากในสภาที่เราโทรไปแล้วเขาตอบรับมาแล้วเขาให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะ

คุณวัญชัยสอนสิริ คุณวุฒิพันธ์วิชัยรัฐ คุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม
คุณวัลลบตั้งคณานุรักษ์ คุณอำพลจินดาวัฒนะ คุณมนเทียนบุญตัน
คุณประภาศรีสุฉันทบุตร นายแพทย์พลเดชปิ่นประทีปนายพีรศักดิ์พอจิต
อันนี้คือที่โหวตส่วนที่ไม่โหวตแน่แน่ ครับ
คุณจเด็ดอินสว่าง คุณกิติศักดิ์รัตนวราหะ คุณเสรีสุวรรณภานนท์
นายแพทย์เจตศิรธารานนท์คุณเฉลิมชัยเฟื่องคอน
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกเขาจะโหวตให้นะแต่เขาเปลี่ยนใจมาไม่โหวตให้
เพราะเขาติดเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
เรื่องนี้สวดิเรกฤทธิเจนครองธรรมนะคะ
ก็แสดงจุดยืนว่ายังไงก็จะสนับสนุนผู้ได้รับการเสนอชื่อ
จากเสียงที่มากกว่ากึ่งหนึ่งของสภาตามระบอบประชาธิปไตย
ในระบบรัฐสภาที่มาจากประชาชน
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีใครเสนอชื่อแข่งกันขึ้นมากี่คน

ซึ่งมีแนวคิดเสนอต่อประธานรัฐสภาให้สอสอทั้งหมดเนี่ย

จะได้รู้ว่าเลือกใครจำนวนเท่าไหร่

ถ้าจะไม่ผิดอันนี้ก็ตรงกับที่นักวิชาการเขาเคยเสนอไปจำได้ใช่ไหมคะ
ที่บอกว่าให้โหวตแยกไปเลยสอสอโหวตให้จบก่อน
แล้วสวค่อยโหวตอีกทีนึงแบบนั้น
อันนี้สวดิเรกฤทธิ์ก็บอกแบบนี้เหมือนกัน
หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นนายพิธาที่ชัดเจนว่าเสียงข้างมากจะสนับสนุน
เรื่องข้อร้องเรียนไม่รู้ว่ากรกตหรือสารรัฐธรรมนูลจะมีคำสั่งยังไง
ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวไหม
ถ้ายังไม่ถูกตัดสินก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
แล้วมองว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่ผ่านสภาง่ายอยู่แล้ว

ชัดเจนอยู่แล้วนะเพราะว่า อย่างอย่างหนึ่งก็คือ เสียงข้างมากถ้าเขาได้เสียงข้างมากผมก็ต้องสนับสนุนแล้วนะเป็นพื้นฐานบันไดขั้นแรกขั้นที่สองเนี่ยถ้ากระบวนการเหล่านี้ยังไม่มีความชัดเจนนะ ยังไม่ได้ชี้ยังไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสของคุณพิธา
อะไรเนี่ยนะเราก็ต้องถือให้ว่าเขาผ่านขั้นที่สองได้
มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยที่เป็นเรื่องใหญ่เนี่ย
ก็ไม่สามารถทำให้ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย
ถูกแก้ไขโดยปริยายนะเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ย
แปดพรรคร่วมก็ไม่ยอม สวดิเรกฤทธิ์ก็ระบุด้วยนะคะ
ว่าที่สวหลายคนยังกังวลหลายเรื่องอย่างมาตรา หนึ่งหนึ่ง
เรื่องนโยบายต่างประเทศหรือการนำการเมืองไปเกี่ยวข้องในโรงเรียนเนี่ย
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่า สิบสาม กรกฎานี้นายพิธาและพรรคก้าวไกลจะแสดงจุดยืนต่อปัญหาเหล่านี้อย่างไร
เพราะมันสำคัญต่อการตัดสินใจของสวมาก
ย้ำกันอีกครั้งสวสองร้อยห้าสิบคนมาจากไหนเป็นใครบ้าง อ่า
มาจากการแต่งตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นสวพลเรือน หนึ่งร้อยเจ็ด คน
สวสายทหาร แปดสิบเก้า คน ข้าราชการ สี่สิบ คน สายตำรวจ สิบสี่ คน
และในจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนนี้มีสวโดยตำแหน่ง หก คนนะคะ
ก็คือ ห้าเอ่อห้าเหล่าทัพหกเหล่าทัพ อืม คือมาตามสายต่างๆหรือว่าเลือกกันเองอะไรต่างๆด้วยเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการในส่วนของคอสช ค่ะค่ะ
เคาะอีกทีหนึ่ง นะฮะท่านผู้ชมครับช่วงค่ำที่ผ่านมานายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ใช่ค่ะ

โดยมีรองศาสตราจารย์ดำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์

มาร่วมพูดคุยเสวนาในหัวข้อ

ก่อนจะไปโหวตเลือกพิธาเป็นนายก
แต่ใช้หัวข้อชื่อรายการนายกท้อก่อนเลย

ก็เป็นความตั้งใจของพักก้าวไกลนะฮะ
ที่คุณพิทาบอกว่าอยากเป็นพักการเมืองที่มีส่วนร่วมกับประชาชน
อยากมีเวทีในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
แล้วจะจัดเวทีอย่างนี้นายกทอล์กเนี่ย
จะจัดแบบนี้ให้มีไปเรื่อย

แต่วันนี้คุณพิทาบอกจัดก่อนแล้วนายกท้อ

คุณพิทาบอกว่าตัวเขาเป็นสอสอและเป็นนักการเมืองที่ดีขึ้น
เพราะ อาจารย์ดำรงศักดิ์ที่เคยเจอกันครั้งแรกเมื่อสี่ปีก่อน
ตอนมาอบรมสอสอให้กับสอสอใหม่ของพักอนาคตใหม่ในตอนนั้น
ในครั้งนั้นยังได้เจอนักการเมืองอีกหลายคนที่มาอบรมสอสอใหม่ของพักอนาคตใหม่
แล้วที่เขารู้สึกเคารพนับถือมากก็อย่างเช่นคุณอุทัยพิมพ์ใจชน
ซึ่งเป็นอดีตประธานสภาผู้แทนรัศดรนะฮะ
อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์วันนอร์ ประธานสภาผู้แทนรัศดรในปัจจุบันนี้แหละ
ส่วนเรื่องที่ว่าอยากจะฝากอะไรถึงบรรดาสองร้อยห้าสิบสว
ก่อนถึงวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่
คุณพิธาวันนี้ไม่ได้ตอบนะ
กันอยู่นะที่พรรคก้าวไกลแห่งนี้นะครับก็
ตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกว่าอายุอายุน้อยกันหมดในการที่จะเป็นสส อาจารย์อุทัย
ใจชนที่ตอนนี้จะพูดอะไรก็ยังรู้สึกพิมพ์ใจอยู่นะยัง
บอกว่าแกเป็นประธานสภาอายุน้อยกว่าพวกผมอีกตอนนั้น ก็เป็นหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับ
ประวัติศาสตร์การเมืองไทยทั้งที่เป็นทั้งรัฐมนตรี
หลายหลายครั้งรวมถึง เป็นหนึ่งในสามสสที่ฟ้องศาลอาญาต่อต้านรัฐประหารใช่ไหมครับก็เลยทำให้รู้สึกเอ้ยสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เคยมีมาใน
ทีนี้มันมีกระแสดราม่าตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม

ก็ให้เหตุผลว่าโอ้โหตอนนั้นที่ต้องยกเลิกคอนเสิร์ตเพราะว่ามีเหตุการณ์รัฐประหาร

ตอนนี้ประเทศเป็นประชาธิปไตยแล้วประเทศไทย ให้มาเล่นคอนเสิร์ต ค่ะ
คุณพิทาบอกว่าไม่อยากให้มองว่าเป็นลักษณะของการดราม่าอะไรพวกนั้นนะครับ
แต่ทำไปเนี่ยเนื่องจากอยากให้มองถึงเรื่องของการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ
หรือแค่ศิลปินคนนึงที่มาเปิดคอนเสิร์ต ค่ะ
แต่ถ้าเข้ามาจริงเนี่ยมันจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย
เพราะว่ามาถูกห้องก็ รู้สึกดีใจครับที่ทุกคนมา
ส่วนอีกข่าวนึงนะคะที่หลายคนสนใจอยากจะได้มาซึ่งตำแหน่งนี้

รับผู้ช่วยสสสุพนัทมีนชัยนันท์หนึ่งตำแหน่ง
เขามีจุดยืนทางการเมืองตรงกันส่งซีวีแนะนำตัวเองได้เต็มที่ครับ
แล้วก็ลงอีเมลไว้นะคะยังมีเวลากันอยู่ถึงพรุ่งนี้นะคะทุกคน
นี่คุณแบงค์สุพนัทก้าวไกลกอทมใช่ไหม
เขาบอกหลายคนอยากจะสมัครเหลือเกิน

หนุ่มหล่อทายาทตระกูลดังหมื่นล้าน
โพสต์เฟสรับสมัครผู้ช่วยสอสอนะคะ
ปรากฏว่าผ่านมาหนึ่งวันเท่านั้นยอดผู้สมัครห้าร้อยคนแล้วค่ะ
ทะลุไปแล้วนี่หนทางเดียวที่ฉันจะเป็นเข้าบ้านไซทอง อ่า
นี่ค่ะ เราก็เลยส่งแซคนัทวินนะคะ ไปพูดคุยกับคุณแบงค์
นี่เขาเปิดมือถือโชว์เลยบอกเหนือความคาดหมายจริงครับ
ตอนแรกคิดว่าเอออาจจะมีสมัครเข้ามาจำนวนนึงอะ
ก็ไม่คิดว่าทะลุไปห้าร้อยคนแล้วอะ
หลากหลายมากตั้งแต่อยู่ระหว่างเรียนอยู่
บางคนก็จบแล้วมีรองศาสตราจารย์มีดร.
มีทำงานเป็นอดีตผู้ช่วยสสของพรรคการเมืองคู่ตรงข้าม
มีผู้ช่วยสวผู้ตรงข้ามมีอยู่ต่างประเทศ
แล้วบอกว่าถ้าเกิดรับก็เดี๋ยวจะกลับมา
คุณสมบัติเห็นว่าลงไว้ข้อเดียวเลย
ครับก็คือต้องมีจุดยืนทางการเมืองเหมือนเหมือนกัน
มีท่านอื่นๆที่เคยสมมติ let's say ว่า
มีขนาดว่าผู้สมัครสสจากพรรคการเมืองฝั่งตรงข้าม
ก็มีสมัครมาหรือเป็นผู้ช่วย
ที่จุดยืนทางการเมืองไม่ตรงกัน
อันนี้ผมก็ต้องเลินมันก็เขียนอยู่ในประวัติเนี่ย
อันนี้ผมก็ต้องคิดหนักนิดนึงว่าเอ๊ะมัน
มันควรอยู่ในมาร่วมทีมเหรอ

คือเขาบอกว่ามาทุกสายอาชีพเลยนะคะนักศึกษาจบใหม่ผ่อค่าแหม่ค่า
พยาบาลวิศวะอาจารย์มหาวิทยาลัยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ดรก็มา
เชฟก็มาคนอยู่ต่างประเทศนักการทูตโอ้โหนักข่าวก็มีเอ๊ะใครเนี่ย
นักข่าวก็มาเหรอคะผู้สื่อข่าวก็มีนะคะแต่ที่ฮือฮาที่สุดคือ
มีผู้สมัครสอสอที่เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาที่สอบไม่ผ่าน แล้วก็ผู้ช่วยสสจากพรรคการเมืองฝ่ายที่มีอุดมการณ์ตรงข้ามกับพรรคก้าวไกล
ผู้ช่วยสวก็ส่งประวัติเข้ามาเหมือนกันเขาเลยบอกผมก็งงเหมือนกันว่าเข้าไปยังไงมายังไงมันหลากหลายหลากหลายเหลือเกิน
แต่ก็จะคัดกรองดูอุดมการณ์ทางการเมืองที่ตรงกันก่อน คุณสมบัติก็ตามที่สำนักงานเลขาธิการสภากำหนดนะคะ
ส่วนเรื่องเพศเนี่ยเขาไม่ติดสิ่งที่ต้องเตรียมตัวอย่างเดียวคือการทำงานแบบไม่เป็นเวลา
พรุ่งนี้ปิดรับสมัครแล้วอาจจะเปิดเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งก็ได้
ขอบคุณผู้สมัครทุกคนที่แต่ละคนน่ารักมากเขียนหมายเหตุมาด้วยว่าถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
แต่ถ้ามีเรื่องอะไรให้คำปรึกษาหรือช่วยเหลือได้ก็พร้อมจะให้คำปรึกษานะคะ

ที่ผ่านมาอาจจะมีสอสอบางคนควักเงินส่วนตัวจ่ายเพิ่มให้
ถ้าผู้ช่วยคนนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ